เราขับรถไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปดึกดึกดื่นมองไปมองไปริมสะพาน
เฮ้ยใครอะใส่ชุดขาวผีหรือเปล่าไปดูฮะ
นี่นะครับคลองสำโรงนะครับ ผมขับวินเนี่ยครับ
หนุ่มพี่ขับวินเนี่ยพี่กลัวหมดเลยเนี่ย
โอ้พี่กลัวใจหายหมดเลยหนุ่มเอ้ย
ครับ
หันมาด้วยอะพี่เบิร์ต

กลางค่ำกลางคืนเนี่ยแต่งชุดขาวแบบนี้
ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นแม่ชีหนีเที่ยวหรือเปล่า

นั่งทำเท่อยู่ริมสะพานคลองสำโรง
คนที่ขับผ่านไปผ่านมาตกใจสะดุ้งโหยงแล้วโอ้ยดูสิฮะ โอ้ย
หน้าผีมาเลยนะฮะพี่วินคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปเนี่ย ก็รู้แล้ว
ไม่ใช่ผีหรอกน่าจะคนนี่แหละพี่แกเลยตะโกนถามไอ้หนุ่มมาทำ
แบบนี้พี่ตกใจหมดเลยนะใจหายใจคว่ำหมดสักพักหนุ่มชุดขาวหน้าขาว
ชาวเน็ตบอกว่าโอ้โหเจอเหมือนกันเลยตอนสองทุ่มก็เจอแต่ตอนนั้นเนี่ยยืน
ครับเขายืนแล้วก็อยากจะถามว่าทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเล่นอะไร
แผงๆหรือเปล่าหรือทำคอนเทนต์หรือเปล่าอาจจะมาทำคอนเทนต์ก็
เป็นได้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามามาร์คหน้าอะไรตรงนี้เนี่ยจะมาร์ค
หน้าคือต้องเข้านอนแล้วบางคนก็บอกว่าถ้าไปเจอคนจริงนะ
คนที่มันเอาเรื่องเอาราวเนี่ยดีไม่ดีโดนตืบเอาได้ครับ
แผงแบบนี้เนี่ยบางคนขวัญอ่อนนะเห็นแบบนี้หักรถหลบประสบ
อุบัติเหตุไปก็อาจจะมีเหมือนกัน บางคนก็แนะนำเจอแบบนี้ ค่ะ
นะแจ้งตำรวจดีกว่า จับไปเลย ไม่อย่างนั้นเนี่ย ค่ะ แจ้งตำรวจนะ
ต้องแจ้งหมอปลาเจอแบบนี้ ค่ะ เออแจ้งตำรวจดีกว่าฮะ เออไม่อย่างนั้นมัน
เสี่ยงไงฮะเสี่ยงกับคนใช้รถใช้ถนนด้วยนะ แบบนี้เลยนะ เสี่ยงมาก ใช่แล้วถ้าเกิดว่า
พิสูจน์ทราบได้ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการตก
ใจแล้วหักพวงมาลัยจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือคุณถูกแจ้ง
ข้อกล่าวหาเลยนะ ไม่ตลก นะค่ะ ไม่ตลกแหละคราวนี้ ไม่ตลก